ไปติดตากันต่อที่จังหวัดเชียงใหม่

พาไปเที่ยวบ่อยจังเดี๋ยวจะพาไป

ไอ้ไข่วัดสรรมะเกียงว่ากันว่ามีคน

แล้วคุณดู เด๊ะเด๊ะ
เลย เด๊ะ

รถนี่ก็ไม่ธรรมดานี่รถหรู

แต่เป็นรถของเล่นนะจ๊ะ

ที่วัดสรรมะเกียงตำบลสำราญราช
อำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเฉียงใหม่

เขาบอกว่าหลายคนได้โชคได้ลาบจากที่นี่
ก็เลยต้องมาแก้บงแก้บนกัน

นะเพราะที่นี่ฮือฮาจริง
ในงานนี้นะครับเขาบอกว่ามีคนมาทำพิธีบวงสวงไอ้ไข่

ในช่วงอาทิตย์สุดท้ายของเดือน
ก็จะมีอาจารย์ศักดิ์ชัยวงล่าแห่งบ้านโหนอัศโต

ระหว่างทำพิธีท่านก็จุดเทียนสีแดง
แล้วก็หยดน้ำตาเทียนลงในอ่างน้ำมนต์ด้วย
ชาวบ้านนี่ยกมือไหว้กราบไหว้ขอพรแล้วก็ไปดูกันหน่อยดิ
ไปส่องหน่อยซิว่าในอ่างน้ำมนต์มันสามารถตีความเป็นอะไรได้บ้าง
อยากจะรู้อยากจะดูก็ว่ากันไปตามนั้น
บอกเลยว่าดูยากดูไม่ออก
แต่อาจารย์ศักดิ์ชัยท่านก็ใจดี

มามาฟังมารวมกันตรงนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังครับ
ก็เลยว่างวดนี้ก็จัดไปนะครับอ่า
ก็แล้วกันนะครับสองตัวนะครับ เลขหวยสัญจรงวดนี้ออกลำปาง ระวังเลขเบิ้ลนะครับ
เลขเบิ้ลเลขหาบได้มาแล้วสามตัวคืออะไรครับ สาม
ห้า สาม ในกรณีหาบนะครับ ถ้ากรณีเบิ้ล ห้า ห้า สาม ครับ โอ้ย
ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์ชัยด้วยนะฮะที่มาช่วยตีความให้
แล้วก็ช่วยตอกย้ำซ้ำเติมให้นะครับว่าตอนนี้เรามีการออกสลากสัญจร

เบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลเครื่องเหรอ?
ถ้าคุณเบิ้ลเครื่องไปก็ค่อยขับ

คนหาบของมาขาย มีคนหาบของมาขาย

ติดตามการถ่ายทอดสดกับทางไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
จ้าช่องสามสิบสองบ่ายสองวันที่หนึ่งธันวาคม
แล้วคุณจะได้เฮก่อนเพื่อนบ้าน

ติดตามกันด้วยออกสัญจรแต่ว่าบอกเลยว่า
ความโปร่งใสเหมือนเดิมแน่นอน
ใครมีโอกาสก็แวะไปชมไปดูกันได้นะจ๊ะ